นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีกลับมาเข้มข้นในทุกประเด็นข่าว

ต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามืออาจารย์พระวันแสงสุนทรครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของโควิดสิบเก้า
แต่คุณผู้ชมครับน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ
พี่ขอให้ทำใจดีถ้าพี่จะเล่าข่าวนี้ให้ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมฟัง

ทุกคนเป็นผู้สูงอายุ
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าหมด
อายุเนี่ยไล่เลียงกันไปตั้งแต่เจ็ดสิบยันสูงสุดแปดสิบห้า
คือกักตัวอยู่บ้านหลายวันแล้วอาการหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น

จนมีผู้สูงอายุเสียชีวิตในบ้านหลังนั้นแหละครับ
ครับนี่ผู้ป่วยโควิดนะครับ
ไม่มีใครมาดูแลเลยสามคน

โคม่า นอนสามวันสี่วันแล้ว

แล้วยังตั้งแต่เมื่อคืนถึงวันนี้ไม่ยอมตื่นเลย

ฝากถึงท่านอนุทินชาญวีรกุลด้วยนะครับ

ไม่เอารถมารับเลยคนนั้นจะตายอยู่แล้ว
อืม

ไหนก็ได้ช่วยช่วยมาเร็วเถอะมารับไปเลย

เมื่อคืนนอนถึงป่านนี้เรียกไม่ยอมตื่นเลย
ทุกทีตอนเช้าตื่นขึ้นมากินกาแฟ
ผมจะอ่านข่าวนี้ต่อยังไงเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนของไทยรัฐทีวี

ผมสามคนกราบขอความกรุณาแชร์ข่าวนี้หน่อยได้ไหมฮะ

มีอาม่าสามคนก่อนเล่าทีละสามคน
สามคนในคลิปติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ
กักตัวรักษากันเองในบ้าน
อาม่าที่อายุแปดสิบห้าปี
อาการซุดลงซุดลงซุดลง
ก็ยังไม่มีรถพยาบาลมารับครับ
จึงต้องอัดคลิปขอความช่วยเหลือแบบนี้
เวลาต่อมาครับคุณผู้ชมอาม่าอายุแปดสิบห้าปีที่ผมพูดถึงเมื่อกี้
ท่านเสียชีวิตตรงหน้าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละฮะ
ที่น้องสาวบอกว่าปลุกไม่ตื่นเนี่ยนะฮะ

ให้ข้อมูลบอกว่า ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกันหกคน

บางคอแหลมกรุงเทพฟ้าอมรเนี่ยฮะ

คือไปตรวจหาเชื้อแล้วก็รู้ว่าติดโควิดกันทั้งบ้านครับ
ตั้งแต่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็รอรถพยาบาลมารับไปรักษาตามขั้นตอนนะฮะ

รถพยาบาลก็มารับคนในบ้านไปรักษาสามคน

อาม่าอีกสามคนในคลิปเป็นพี่น้องกันครับ
อายุเรียงตามนี้ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า และ แปดสิบห้า ปี

จึงต้องกักตัวหาหยูกยากินกันเองแบบนี้ร่วมหนึ่งสัปดาห์แล้ว

ท่านนี้เนี่ยมีความผิดปกติตั้งแต่เกิดนะฮะ
ท่านมีไข้สูงรับประทานอาหารไม่ได้ครับ
ส่วนอาม่าคนรองลงมาอายุเจ็ดสิบห้าปีไข้ก็สูงตามมาแล้วครับ
ซุดเร็วด้วย จนไม่สามารถกินอาหารได้เลยครับ
ตอนอัดคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
แต่พอช่วงบ่ายอาม่าอายุแปดสิบห้าปี
รายงานข่าวบอกว่าท่านค่อยสิ้นลมสิ้นลม อยู่ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมฮะ

นั่งอยู่ข้างหน้าที่คุณผู้ชมเห็นพยายามโทรแจ้งเจ้าหน้าที่
คราวนี้ไม่ได้ขอให้มารับรักษาแล้ว
ขอให้มารับศพอาม่าอายุแปดสิบห้าปีไปหน่อย
ค่ำก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยนำศพอาม่าออกไปครับ
หลังเพจดังกล่าวลงโพสต์นี้ครับล่าสุดครับคุณผู้ชมครับล่าสุดฮะ
มีการประสานไปที่มูลนิธิป่อเต็กตึง
ให้จัดรถไปรับศพอาม่าที่เสียชีวิตแล้วช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมา
ซึ่งระยะเวลาที่รอเจ้าหน้าที่มาเก็บศพมารับศพไปนะครับ
ก็รออยู่นานหกชั่วโมง
อาม่าที่อีกสองคนคุณผู้ชมครับที่ป่วยหนักฮะ
ยังรออยู่ อยู่ระหว่างการประสานหาเตียงว่างในโรงพยาบาล
เพื่อจะรับตัวอีกสองท่านไปรักษา
เหตุเกิดที่ ซอยวัดไผ่เงิน บางคอแหลม กรุงเทพมหานคร แชร์ด้วยนะครับ ค่ะ

นั่นสิ นี่ถ้าเกิดตามต่างจังหวัดเนี่ย
เรายังพอเข้าใจได้ นี่กรุงเทพเลยนะคะ อืม ครับ